คุณผู้ชมครับเรามีผู้โชคดีล้านแรกจากคาราบาวไปแล้วจำได้ใช่ไหมครับ
แล้วร้านต่อไปเนี่ยร้านต่อไปเขากำลังจะแจกอีกนะครับ
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ใครอยากจะเป็นเศรษฐีคนต่อไป
รีบส่งฝากันเข้ามานะครับ เพราะว่าแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองนะครับ
แจกทุกวันอย่างต่อเนื่องคาราบาลแดงหวังว่ารางวัลที่แจกนะครับ
จะทำให้ผู้ที่ได้รับรางวัลไปนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
สามารถต่อยอดสร้างอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้บางคนจะเอาไปปลดหนี้ก็ได้นะครับ
สร้างชีวิตให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า
หนุ่มสาวโรงงานหรือแม้แต่เจ้าของกิจการก็ตาม
คาราบาลแดงหวังจะช่วยแล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการต่อยอดสร้างอาชีพให้กับคนไทยครับ
แล้วก็ย้ำกันชัดนะคะคุณผู้ชมค่ะย้ำรางวัลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
กติกาง่ายเลยค่ะแค่เขียนบีบส่งจำสามคำนี้นะคะ
ฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือค่ะ
ฝาคันโซคูณสองเขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาแล้วบีบให้แน่น
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซา
หรือกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน
และร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ
อย่าช้านะคะคุณผู้ชมเราแจกกันทุกวัน
ติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวัน
เช่นกันในรายการตลอดข่าว เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ก็ส่งกันมาได้เลยนะคะวันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้
นะคะส่งมาเยอะเลยค่ะ
ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงราคาสิบบาทเท่าเดิม
นะครับแล้วก็เครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสอง
เพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
มีส่วนผสมจากตับแล้วก็กลูโคโลโนแลคโทน

อร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้าน

ฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงและคันโซ

รีบส่งกันเข้ามาเพราะจะจับแจกร้านต่อไป